บนไหมคุณผู้ชมฮะแก้บนด้วยไข่ต้ม

ทีนี้ตอนจังหวะซื้อเนี่ยพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง

แล้วเอาเข้าเอาออกอะไรหรือเปล่า

คุณม่อนอายุ สามสิบห้า ปีเอาไปโพสต์ไว้ใน เฟซบุ๊คครับ
เขาเล่าให้ฟังว่าพื้นเพแกเป็นคนอำเภอเมืองฉะเชิงเซานี่แหละ

กับแฟนก็ไปแก้บนที่วัดโสธรวรารามวรมหาวิหารครับ
แล้วก็ไปซื้อไข่ต้มเบอร์ใหญ่สุดเลยนะร้อยฟอง
ที่ร้านในตลาดหน้าวัด สี่ร้อย บาทร้อยฟอง
ในตะกร้ามีน้ำเปล่ามีน้ำปลาแล้วก็บทสวดแถมมาให้ด้วย
จากนั้นก็เห็นแม่ค้าหยิบตะกร้ากลับไปเหมือนแม่ค้าไปก้มด้ม

คิดว่าแม่ค้าเอาไปสวดท่องคาถาอะไรหรือเปล่า

รู้อีกทีตอนเจอว่าอ้าวยกตะก้าเลยเน่าหมดเลย

แม่ค้าน่าจะมีการหยิบไข่ที่อยู่ใต้โต๊ะ
มาสลับกับฟองที่อยู่ด้านบนประมาณ สามสี่ ฟอง
แล้วก็เลยส่งตะกร้ามาให้เธอ
พอแก้บนเสร็จแล้วเอากลับมาที่รถ
เธอหยิบมาหยิบบางฟองมา

ก็เลยเอาถุงดำมาคลุมตะกร้าไว้ก่อนครับ

ฟองมีสีแดงจากก้านทูบปักอยู่ด้วย

ที่อาจจะซื้อไข่ไปแก้บนครับว่า
อาจจะเจอเป็นแม่ค้าแต่จบแพทย์มาหรือเปล่า

หันหน้าเข้าหาร้านค้าค่ะอันนั้นเขาเห็นชัดเจนแล้วก็มาเล่าให้ฟังว่าเหมือนตัวแม่ค้าค่ะมี
มีการแบบก้มหน้าลงไปแบบที่ที่ตะก้าอะไรอย่างเงี้ยจากที่ที่เรากลับมาที่บ้านนะคะพอมานั่งลื้อไข่แบบทั้งตะก้าดูอะค่ะมันเป็นแบบนั้นเลยคือด้านบน
นะคะจะเป็นไข่ใหม่ แล้วก็ไข่ดี แต่ส่วนตรงกลางจนถึงด้านล่างอะค่ะ ไข่จะเริ่มมีรอยร้าวแล้วก็แตกแล้วก็บุบ
เกี่ยวกับเรื่องเขาเอาไปทำบุญอะไรแบบนี้

แย่จริงนี่พูดได้เลยมันแย่
นี่แฟนข่าวมามาอวยพรนะ

หลังจากคุณม่อนโพสต์ไปครับมีคนมาคอมเมน
บอกว่าสัญลักษณ์สองขีดเนี่ยสองขีดตรงตระก้าเนี่ย
ที่ขีดด้วยปากกาเมจิกที่ตะกร้า เป็นสัญลักษณ์ที่แม่ค้าเขารู้กันนะ ยังไง
หรอ พวกเราอาจจะไม่รู้แต่แม่ค้าเขารู้กันว่าเป็นของเก่า
ให้รีบปล่อยของให้รีบขายออกก่อนครับ โอ้เหรอ
คุณม่อนก็บอกโอ้เสียใจนะตั้งใจไปไหว้หลวงพ่อโสธรดันมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
แล้วมันเสียชื่อเสียงคนแปดริ้วไปด้วยครับ อืม